เกิดขึ้นที่ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่คุณผู้ชมค่ะ
มีรถกระบะนักท่องเที่ยวนะคะ
เสียหลักพลิกคว่ำอยู่บนดอยอินถนนนะคะ
ซึ่งมีรายงานมาว่าเสียชีวิตยกคันเลยนะคะ
จุดเกิดเหตุตามแผนที่ที่เราขึ้นให้คุณผู้ชมดูเลยนะคะ
คือตรงกิโลเมตรที่สามสิบเอ็ดเวลาประมาณเที่ยงห้าสิบวันนี้ค่ะ
มีรายงานด่วนเข้ามานะคะว่าตำรวจสพจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
พร้อมกับเจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยศรัทธารวมใจเชียงใหม่เจ้าหน้าที่ชมรมกู้ภัยเทวฤทธิ์เมตตาธรรม
ได้รับแจ้งมาว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์นักท่องเที่ยวที่จะไปที่ยอดดอยอินทนนท์เนี่ยเสียหลักพลิกคว่ำ
เบื้องต้นมีรายงานว่ามีทั้งผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิตนะคะ เจ้าหน้าที่ก็เดินทางเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็มีการประกาศแจ้งเตือนประชาชนและผู้เดินทางให้ทราบเพราะว่าเส้นทางตอนนี้เนี่ย
การสัญจรของรถก็คือคนไปกันเยอะค่ะวันหยุดยาวหลายคนก็อยากจะไปขึ้นเหนือขึ้นดอย
เพราะว่าอากาศมันดีอะนะคะ ซึ่งการตรวจสอบเบื้องต้นทราบว่ารถที่เกิดเหตุเนี่ย
เป็นรถกระบะสีดำนะคะหมายเลขทะเบียนคอระคังทอสันฐานสามสามศูนย์เจ็ดกรุงเทพ
เจ้าหน้าที่มีการเร่งช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ในรถใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือคนเจ็บนะคะ
แต่ได้รับรายงานมาว่าเสียชีวิตทั้งคันห้ารายเลยนะคะ เบื้องต้นเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่ออกมายืนยันอย่างชัดเจนอีกทีหนึ่งก่อน
สำหรับสาเหตุคิดว่าอาจจะเป็นความประมาทและไม่ชินเส้นทางรถก็เลยเสียหลักแล้วก็พลิกคว่ำนะคะ
ล่าสุดเนี่ยมีรายชื่อหนึ่งในผู้เสียชีวิตออกมาชื่อว่านายสมพงศ์ศรีอนันต์ค่ะ
เป็นนายกเทศมนตรีตำบลหลักหกอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะคะ เขาบอกกันว่าตรงโค้งที่กิโลเมตรสามสิบเอ็ดตรงนี้เนี่ย
เคยเกิดอุบัติเหตุมาหลายครั้งแล้ว ก่อนหน้านี้มีอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำ
แล้วก็มีคนเสียชีวิตรวมสามศพด้วย
ซึ่งจุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ห่างจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะคะ
เขาบอกว่าวันนี้มีนักท่องเที่ยวมากกว่าหนึ่งหมื่นคน

ค่ะก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าคนขับรถเนี่ยไม่ชินเส้นทางด้วย
แล้วก็เนี่ยสภาพรถเป็นแบบนี้เลยคุณผู้ชม

มันเป็นโค้งแบบลงเขาอะค่ะมันไม่ใช่โค้งทางขึ้น
มันก็คือกลิ้งลงมาเลยนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็ได้เดินทางไปที่บ้านของนายสมพงศ์ศรีอนันต์

หนึ่งในผู้เสียชีวิตนะคะก็ไปเจอกับลูกสาวค่ะ
ซึ่งลูกสาวของนายสมพงศ์ผู้ตายก็ให้ข้อมูลบอกว่า
นายสุทัศน์ศรีอนันต์พี่ชายเนี่ยขึ้นเครื่องที่สนามบินดอนเมือง
เชียงใหม่เพื่อติดตามเหตุการณ์นี้แล้วนะคะ
โดยลูกสาวบอกว่านายสมพงศ์แล้วก็
ภรรยาซึ่งก็คือแม่ของเธอรวมถึงญาติผู้หญิงอีกสามคนรวมเป็นห้าคน
เดินทางออกจากบ้านในจังหวัดปฐุมธานีสายเมื่อวานนี้เองค่ะ
บอกกับลูกสาวบอกว่าเดี๋ยวพ่อกับแม่แล้วก็ญาติญาติเนี่ยจะไปทำบุญที่เชียงใหม่นะ
คณะนี้ไปกันสามคันแต่ว่ารถคันที่ประสบอุบัติเหตุเป็นรถของพ่อเธอ
แล้วพ่อเธอก็เป็นคนขับเองด้วยนะคะแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ
เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าเพราะตอนนี้เจ้าหน้าที่น่าจะกำลังลงตรวจสอบพื้นที่
ตรวจสอบเรื่องของสาเหตุต่างแล้วก็ติดตามสถานการณ์อยู่
เดี๋ยวถ้ามีรายงานความคืบหน้าเข้ามาเราจะรีบรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะคะ
รถต้องพร้อม คนต้อง พร้อม ต้องศึกษาเส้นทาง และที่สำคัญต้อง ไม่ประมาทนะคะ อืมค่ะ ใช่ค่ะ